ท่านผู้ชมครับหลังจากที่มีการเปิดเผยภาพการรับประทานอาหารค่ำร่วมกันนะครับ
ระหว่างคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกับนักธุรกิจใหญ่ระดับประเทศทั้งนั้น
หลายคนด้วยค่ะไม่ใช่คนเดียว นี่ฮะเมื่อค่ำคืนวันจันทร์ยี่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมา
ท่านนายกเศรษฐาก็ถือช่อดอกไม้อยู่ตรงกลางนะครับโอ้โหค่ะ
แล้วคนบอกไปไล่ดูนี่รายชื่อแต่ละท่านนะฮะในวงดินเนอร์นะครับทุกผู้ชมครับ
บางคนถึงขั้นสังเกตไปถึงการการถอดรองเท้าแล้วใส่ถุงเท้ากันใช่ไหม ค่ะ
แสดงว่าต้องเป็นบ้านใครหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่ร้านอาหารทั่วไปหรือเปล่า นั่นน่ะสิ เออ
นี่นะฮะต้องแบบโอ้โหเอ็กครูซีฟจริงจริงนะครับ นักธุรกิจที่ปรากฏในภาพนะครับ นั่นสิคะ
คุณผู้ชมครับเป็นบุคคลที่โอ้โหต้องบอกว่าระดับประเทศทั้งนั้นนะฮะ
ดับท็อปดีกว่าค่ะ ใช่ค่ะ ระดับโลกยังได้เลย นะฮะ
คุณอายวัฒน์ศรีวัฒนประภาเรียงจากขวาสุดของภาพนะ
อ่าต่อมาก็คือ คุณสุประชัยเจียรวนล รองประธานอาวุโส
และประธานคณะผู้บริหารบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดหรือ ซี พี นะฮะ
แล้วก็มีคุณปลิวตรีวิศวเวศ ประธานกรรมการและกรรมการบริหารบริษัท
ชการช่างจำกัดมหาชน ค่ะ หรือ ซี เค นะฮะ ดรวิชิต
สุรพงษ์ชัยประธานกรรมการบริหารประธานกรรมการบริษัท
เอส ซี บี เอ็กซ์ จำกัดมหาชนหรือ เอส ซี บี แล้วตรงกลางก็คือ ค่ะ
สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยและประธานกรรมการบริษัทสีไทย
ซุปเปอร์แวร์จำกัดค่ะ อ่าซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชนนะฮะ
ต่อมานะครับทุกผู้ชมครับผู้หญิงท่านนี้นะฮะ
นี่ถัดจากคุณสนั่นนะครับคุณจรีพรจารุกรสกุล
ประธานกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
แล้วก็ตามมาด้วยหมอมิ้งใช่ค่ะในแพทย์พรมมินเลิศสุริเดชนะคะ
นี่ว่าที่เลขาธิการนายกรัฐมนตรีอ่า
ถัดมาก็เป็นคุณถาปณะสิริวัฒนภักดี กรรมการผู้อำนวยการใหญ่
คุ้นหน้าไหม คุณคณาพฤษโจมฤทธิ์หรือว่าคุณเอิง คุ้นสิคะ
นี่เป็นคนสนิทของคุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์นะฮะ
เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือ ใช่ค่ะก็เป็นทีมเลขานายกด้วย
โอ้โหตอนนี้ก็ไปกับคุณเศรษฐาตลอดไปกับหมอมิ้งตลอดนะฮะ
ตอนที่ลงภูเก็ตคุณเอิงก็ไปด้วยนะคะใช่นี่นะ
อ่าตอนไปภูเก็ตนะครับทุกผู้ชมครับทีนี้เดี๋ยวผมขอดูภาพใหญ่หน่อย
ดูผู้หญิงท่านนี้นะฮะตรงกลางนะครับอยู่ข้างหมอมิ้งนะฮะ

คุณจรีพรนะฮะคุณจรีพรจารุกรสกุล
ประธานกรรมการบริหารแล้วก็ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
นายกก่อนจะถึงช่วงหาเสียงเลือกตั้งด้วยซ้ำ ค่ะ
เคยพบปะทานข้าว กับคุณเศรษฐาทวีสิน
ไม่แปลกเขาก็ตอนนั้นเขาเป็นนักธุรกิจเหมือนกันไง
แต่คุณเศรษฐาตอนนั้นก็มาทำงานออกจากบริษัทสันติแหละ

แต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกด้วยซ้ำ

เขาบอกว่าแลกไลน์แล้วคุยกันเนี่ย

คุณเศรษฐาก็เรียกคุณจรีพรว่า
ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศ

กัน แต่ถ้าจะนับความแม่นเนี่ย

เรียกท่านนายกล่วงหน้าไว้แล้ว

ล่าสุดวันนี้นะฮะที่พักเพื่อไทยนะครับ

มีคนที่มารอให้กำลังใจที่พัก

แล้วก็มีคุณเอิงนี่แหละนะฮะ

มาคอยติดตามช่วยเหลือเหมือนเดิมนะครับ

เรารวบรวมข้อมูลสินทรัพย์ของนักธุรกิจ

ที่มาดินเนอร์กับ
ทวีสินคุณอรัชพรดูสิ

ต้นของประเทศนะฮะ แต่ละคนที่มา

กลุ่มชอการช่างก็สองแสนกว่าล้าน
เก้าล้านเก้าแสนสามสามหมื่นกว่าล้าน ใช่ค่ะ King Power
สิริวัฒนภักดี ไทยเบเวอเรจสาม

สามแสนล้านอะ เกือบสี่แสนล้านเอางี้ละกัน
คุณจรีพรก็ เกือบสามหมื่นล้าน นะฮะ
ทีนี้มีคนก็เลยบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้ท่านนายกไปคุยไปพบปะไปดินเนอร์

การพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนต้องการความคิดเห็นความแนะนำหรือว่า
ข้อเสนอแนะต่างวงดินเนอร์ เท่าไหร่เนี่ย
คำนวณไม่ถูกคุณอรัชพรช่วยหน่อย

รัชพรทำไมไม่ใส่หลักอะไรมาให้เลย

มิ้นตกเลขค่ะห้าล้านล้านค่ะเพราะว่ามีศูนย์สิบสองตัว
ต้องไปบอกทีมงานคราวหลังต้องใส่มาให้หน่อยนะ

เอาเป็นว่าคุณเศรษฐาเนี่ยออกมาชี้แจงเรื่องวงดินเนอร์ตรงนี้นะครับ
ว่าคือการรับประทานอาหารกับบรรดาในทุนใหญ่
ว่ามีคนวิพากษ์วิจารณ์จะไปเอื้อประโยชน์อะไรหรือเปล่าเนี่ย
คุณเศรษฐาบอกว่าขอยืนยันว่าไม่มีการเรียกร้อง
ไม่มีการขออะไรเป็นพิเศษไม่มีการเอื้อประโยชน์อะไรให้อย่างแน่นอน
ที่ไปพบไปคุยเนี่ยหลายคนในภาพ
ล้วนแต่มีความหวังดีกับประเทศนะฮะ
แล้วก็เป็นการขอคำแนะนำเป็นการพบปะกันเท่านั้น ว่าผมว่าเป็นอะไรที่ ไม่ค่อยเป็นธรรมกับตัวผมแล้วก็บุคคลที่อยู่ในภาพทุกคนนะครับเราก็พบปะกัน นะครับท่านเหล่านี้ก็เป็นคนที่มีความหวังดีกับประเทศชาติเหมือนกันนะครับไม่ได้มีการขออะไรกับผมเลย นะครับเป็นการเป็นการเอ่อเป็นการจัดพบปะแล้วก็พูดคุยถึงปัญหาบ้านเมืองสิ่งที่อยากให้เราทำนะครับซึ่งซึ่งถ้าเกิด
ไม่มีอะไรยืนยันว่าไม่มีอะไรเป็นการมามาขอให้กับบริษัท
หรือว่าเครือข่ายของพวกท่านเลยสักคนเดียว